มาดูเรื่องของลูกแมวตัวหนึ่งครับน่าสงสารจริงๆฮะอยู่กลางถนนเลยรถก็ขับผ่านไปผ่าน
ผ่านไปผ่านมากลัวว่ามันจะโดนทับสุดท้ายมีเทวดามาในคราบของนักเรียนมาช่วยครับ